คุณผู้ชมมาดูที่ฉะเชิงเซากันหน่อยค่ะ
เมื่อคืนวันอังคารฝนตกลงมาอย่างหนักเลย
แล้วก็เลยทำให้บ้านไม้เก่าแก่อายุเป็นร้อยปี
ตอนแรกนะเจ้าของเขาได้ยินเสียงแบบเอี๊ยดอาร์ตเหมือนจะพัง
รีบเข้าไปเก็บของตอนเช้าอะค่ะ
ปรากฏว่าบ้านไม้มันพังคลืนมาต่อหน้าต่อตาเลย

เนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกเหตุการณ์ได้
นี่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงประมาณเที่ยงห้าสิบนาทีค่ะ
โครงสร้างบ้านมันคงรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วนะฮะ
เออมันเป็นบ้านไม้ทรงโบราณอายุร้อยกว่าปีแล้ว
นี่คือบ้านเลขที่ สิบแปด ที่หมู่ หก ที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ครับ
มันพังคลืนลงมาทั้งหลังเนี่ยปิดทางเข้าออกที่ซอยอะค่ะ
ตัวบ้านข้าวของต่างที่อยู่ในบ้านนี่พังหมดเลยนะคะ
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะไม่มีคนอยู่ที่บ้าน
เจ้าของบ้านเนี่ยก็คือนายสุรชัยเจริญสุขอายุห้าสิบเก้าปี
เล่าให้ฟังบอกว่าครอบครัวผมอยู่บ้านหลังนี้มานานแล้ว
บ้านนี้เป็นมรดกที่ตกทอดกันมารุ่นต่อรุ่น
ซึ่งบ้านเนี่ยมันจะมันเป็นบ้านไม้เก่าแล้วมันก็เอียงอยู่ก่อนแล้ว
ฝนตกทั้งคืนตัวคุณสุรชัยเนี่ยนอนอยู่กับลูกในบ้านนะ
ได้ยินเสียงไม้แบบเอี๊ยดอาร์ตเอี๊ยดอาร์ตเป็นไม้ลั่นทั้งคืนเลยอะค่ะ
แล้วยังคิดอยู่เลยยังบอกลูกอยู่เลยไม่น่าจะปลอดภัยแล้ว
ตอนเช้าก็เลยไปตามญาติมาอ้าวมาช่วยกันหน่อย

ทีนี้ตอนนั้นกำลังขนข้าวของ
จู่บ้านมันก็พังถล่มลงมาแบบนี้ค่ะ
นี่คือที่หนึ่งนะที่ฉะเชิงเทรา

ก็หวุดหวิดก็เฉียดตายเหมือนกันค่ะ
ที่จังหวัดกระบี สาวแม่ศรีเรือน
เกือบเลือดตกยางออก
เพราะว่าต้นมะขามยักษ์ที่อายุกว่าหกสิบปีมันล้ม

ล้มแบบถอนรากถอนโคนเลยฟาดมาที่ครัวหลังบ้าน

กำแพงหลังบ้านนี่ร้าวไปหมดเลยนะคะ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยออกมาจากครัวพอดีไง
เลยไม่ได้โดนต้นมะขามยักษ์มันล้มทับ

เพราะว่ากำลังทำอาหารการกินอยู่นะฮะ

ใช่ค่ะคุณพี่เขาชื่อพี่กัลยา
อยากให้ฟังตอนที่พี่กรยาเนี่ย
เจอกับเหตุการณ์ต้นไม้มันพังลงมาค่ะ

แต่พี่กรยานี่นะถึงยังตกใจ

กู้ภัยก็เอาเลื่อยตัดต้นมะขามอะค่ะ

ซึ่งสาเหตุที่ต้นมะขามมันล้มลงมาแบบนี้เนี่ย

ดินตรงนั้นคุณสืบสกุลมันอาจจะอ่อน

ทีนี้ก็เลยต้องเรียกเจ้าของที่ดินที่เขาปลูกต้นมะขามต้นนี้
มาคุยมาเจรจากันหน่อย
จะได้ชดใช้ค่าเสียหายให้กับพี่กรยาเจ้าของบ้านต่อไปนะคะ